ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมินะคะ
พี่ชายไปทำสวนกลับมาที่บ้านเจอน้องชายเนี่ยเมาเหล้า
แล้วก็หาเรื่องทะเลาะนะคะอารวาสด้วย
สุดจะทนแล้วก็เลยคว้าไม้มาทุบจากนั้นใช้มีดมาฟัน
น้องของตัวเองเสียชีวิตคาที่ค่ะ
แล้วพี่เองก็ยืนรอมอบตัวแต่โดยดีนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองชายภูมิเข้าตรวจสอบเหตุฆ่ากันตาย
บริเวณหน้าบ้านพักในพื้นที่ตำบลหินโงมเมื่อช่วงค่ำวานนี้ค่ะ
พบศพนายวิจิตรศรีแลอายุ สามสิบ ปี
คือเสียชีวิตอยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
ใบหน้าเนี่ยแหลกเละหัวแบะเศษสมองกระจายเกลื่อนค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือนายธนกฤษศรีแลอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นพี่ชายแท้ของผู้ตายยืนรอมอบตัวแต่โดยดี
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปสงบสติอารมณ์
นายธนกฤษเล่าค่ะว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้เดินทางกลับมาจากสวนเพื่อจะมาชาร์จไฟ
แต่พอมาถึงน้องชายที่กำลังนั่งดื่มสุราอยู่หน้าบ้าน
ก็มาด่าว่าตัวเขาเนี่ยขโมยของตอนนั้นก็พยายามอธิบาย

แต่ว่าน้องก็ไม่ฟังปรีเข้ามาจะทำร้าย
จึงคว้ามีดและไม้ที่วางอยู่ที่พื้นหน้าบ้าน
ทั้งทุบแล้วก็ฟันเข้าไปที่หน้าของน้องชายนะคะ
ก่อนที่น้องเนี่ยจะล้มลงจากนั้นก็เข้าไปฟันซ้ำจนเสียชีวิตค่ะ
นางสาวมินตราสองงามอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ
เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ก็บอกว่าปกติเธอและสามีจะไปนอนอยู่ที่ไร่

มาครั้งนี้ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุขึ้น
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเชื่อว่าสามีของเธอเนี่ยสุดทนแล้วค่ะ
คือพูดง่ายผมอยู่กันสองคนแต่ไม่ผมไม่ได้อยู่นะ
ก็เหมือนว่าอยู่ผมอยู่ไล่ดีกว่ามาเก็บหลอดไฟผมหนีเลยเพราะว่าเข้ามาปุ๊บ
เราอะ คือว่าง่ายพยายามมาที่จะหลบไม่ให้ปะทะคนแบบนี้ สุดทางตันแล้วพี่ขอโทษครับ แต่คำพูดอะมันเหยียดหยามพวกหนูหลายเทื่อมันโดนหลายเทื่อแล้ว เป็นอายโอดได้บ่ล่ะเขาโอดบ่ได้แล้วเขาก็มีศักดิ์ศรีเนาะ อันผัวหนูก็เฮ็ดงานมาไม่เมื่อยมันก็สูนแล้วมันหนาเลือดแล้วเนาะหนูห้าม

สวนเพิ่มเติมที่โรงพักพร้อมกับแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ